วันนี้วันหยุดวันสุดท้ายของสงกรานต์พรุ่งนี้เตรียมพร้อมทำงานครับ
ทำให้วันนี้บรรยากาศทั้งที่ทางด้านของหมอชิดรวมทั้งสถานีกลางบางซื่อ
คนเดินทางเยอะมากคุณผู้ชมครับนะฮะเราเคยเห็นแต่คนแบกกระสอบข้าวสาร
แบบกล่องของกลับต่างต่างจังหวัดไปลงที่หัวลำโพงแต่ปีนี้ไม่มี
แล้วกลายเป็นต้องมาลงที่สถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แทน
เพราะว่าก็ย้ายมาให้บริการที่นี่เต็มรูปแบบตั้งแต่สงกรานนี้แล้วนะครับ
เพิ่มอีกให้เต็มจำนวนเลยก็ให้สามารถรองรับผู้โดยสารกลับมาได้อีกวันละหนึ่งแสนคน
เพื่อให้ไม่มีคนตกค้างนะครับโดยเฉพาะสายเหนือกับสายอีสานนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้โดยสารเดินทางมาแล้วต้องการจะเดินทางต่อไปยังหัวลำโพง
ก็สามารถที่จะไปขึ้นได้นะฮะที่บริเวณประตูสิบสองนะครับ
นะมีให้บริการตั้งแต่ตีสี่ครึ่งไปจนถึงห้าทุ่มเลย
นี่เป็นบรรยากาศที่เราได้เห็นได้ สัมผัสกันนะฮะ
เป็นสงกรานปีแรกกับรถไฟที่มาจอดที่สถานีกลางบางซื่อแบบนี้นะครับ
ไปดูที่หมอชิดกันหน่อยครับคึกคักไม่แพ้กันกับที่นี่นะครับ
คนนั่งรถทัวร์กลับมาตั้งแต่เช้ามืดวันนี้คนก็เดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วก็ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นี้เป็นช่วงขากลับเข้ามา
ก็คาดว่าจะมีคนเดินทางกลับเข้ามาเฉลี่ยวันละประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน คน
และวันนี้เป็นวันที่คนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมากที่สุด
เพราะวันหยุดวันสุดท้ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มทำงานแล้ว
แต่ว่าบขศขอเตือนครับประชาชนที่เดินทางเข้ามาระวัง
เพราะล่าสุดมีกลุ่มคนแอบอ้างเข้ามาเป็นวินเถื่อนวินปลอมนะฮะ
มาหลอกลวงให้ผู้โดยสารไปขึ้นไปใช้บริการรถ
แล้วก็ไปเรียกค่าโดยสารแพงเกินกว่าความเป็นจริง
ล่าสุดมีการขอให้ตำรวจท้องที่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็จับวินเถื่อนไปดำเนินคดีได้แล้วเจ็ดรายนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมไปพบเจอพฤติกรรมของคนแบบนี้
สามารถแจ้งไปที่สายด่วนของบกสได้ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ